เรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลใช่ไหมคุณรัชพร

มีข่าวคือเรานำเสนอข่าวเลยว่า
ทำงานอยู่แล้วเป็นลมล้มลงไปกลางที่ทำงานเลย

คืออดหลับอดนอนดูบอลเรื่องนี้สำคัญนะคุณผู้ชม
บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยไหวนะ
ฝืนได้ดูได้ตื่นได้
เอาเข้าจริงร่างกายไม่ไหวนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนเลยค่ะ
บอกว่าอย่าอดนอน
อย่าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เยอะ
นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
บอกเลยว่าช่วงนี้การแข่งขันฟุตบอลยูโรเนี่ย

กระทรวงสาธารณสุขขอเตือนเลย
ใครก็ตามค่ะที่รอชมฟุตบอล

เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลก็ควรหลีกเลี่ยง
และสำคัญที่สุดจัดเวลานอนให้เพียงพอค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมสุขภาพจิต
ก็บอกว่าปีนี้คาดการณ์ว่า
อาจจะมีประชาชนเสี่ยงต่อการพนันบอลมากขึ้น
เพราะความทันสมัยของเทคโนโลยี
ที่เข้าถึงสื่อออนไลน์ได้อย่างง่ายขึ้น
ก็ทำให้เกิดนักพนันหน้าใหม่ค่ะ
ทีนี้เล่าเรื่องวิชาการให้ฟังกันนิดนึงดีกว่า
มีข้อมูลทางการแพทย์เขายืนยันใช้คำว่ายืนยันแล้วนะคะ
ว่าการเล่นพนันมากทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของสมองค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นใกล้เคียง
ลักษณะคล้ายคลึงกันกับการติดสารเสพติดเลย
เพราะฉะนั้นติดพนันไม่ต่างอะไรกันกับติดยาเสพติด
คุณหมอแนะนำมาบอกว่าถ้าสมมุติว่าพบใคร

สิ่งที่คนรอบข้างทำได้คือเปิดใจให้คำปรึกษา
หรือทางที่ดีที่สุดติดต่อผู้เชี่ยวชาญสายด่วนสุขภาพจิต
เลิกพนันบอลที่เขาตั้งมาโดยเฉพาะสำหรับเลิกพนันบอลนะคะ

โทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกัน
เพราะว่าพนันไม่เคยทำให้ใครเกิด
ไม่เคยทำให้ใครรวยไม่เคยทำให้ชีวิตใครประสบความสำเร็จ
อย่าคิดจะเริ่ม เริ่มแล้ว มันเลิกยาก ไม่เริ่มเลยดีกว่าอืม